สวัสดีค่ะได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสามคนใน คู่กัดสะบัดข่าว
เจอกับผมชนะคุณชิสาและน้องจูด้งนะครับ
เผลอแป๊บเดียวเท่านั้นนะคะก็มาถึงวันศุกร์ซะแล้ว
เจอกันเหมือนเดิมนะคะบ่ายสองโมงครึ่งนะ
ใครที่เป็นแฟนประจำน่าจะจำกันได้แหละนะคะแต่ว่าใครยัง
เพิ่งเปิดมาดูเนี่ยนะคะคุยกันนิดนึงไหม
ทักทายกันหน่อยอยู่จังหวัดไหนตำบลอะไรอำเภออะไร

แล้วก็พูดถึงเรื่องของสภาพอากาศกันก็ได้
ก่อนหน้านี้มันฝนตกใช่ไหมล่ะ
ช่วงนี้บอกเลยว่าหลายพื้นที่เริ่มเข้าสู่ช่วงของหน้าหนาวอย่างจริงจังแล้ว

เดี๋ยวหนาวแค่ตอนตีห้าหรือเปล่าครับ

โอ้โหร้อนเผาเลย เออ อากาศเปลี่ยนเร็ว เออนะ
มาเรื่องแรกกันหน่อยเรื่องราวของความรักความหึงหวง
มีเมียเนี่ยเป็นหมอนวดแผนโบราณ เมียเขาก็ทำอาชีพสุจริต โอ้
แต่พอดีในช่วงเวลานั้นมีลูกค้านุ่มหน้าตาดี
มาใช้บริการหึงเมียหวงเมีย
ไล่ลูกค้าออกไปแถมจะไปท้าตีท้าต่อยอยู่หน้าร้านนะครับ
โอ้โห เป็นที่มาของคำว่า ตัวตึง ว่า
เอาดูดิเอาตึง อะไรตึงบ้างคะ
พอหนุ่มอายุสามสิบสามที่เป็นช่างแอร์ที่หึงเมียเสื้อชมพู
นี่ไงตัวตึง
ชนเลยเอาดิแน่จริงก็เอาก่อนดิ มาดิ เออ
เอาไปนี่นี่ยกมือนี่ไม่ได้อะไรเสยผมเสยผม
โอ้โหทั้งตึงทั้งเกร็งเลยนะคะเนี่ย

คนนี้คือเมียของคนเสื้อชมพู

ที่ผมบอกว่าเขามีอาชีพเป็นหมอนวดแผนโบราณ
ต้องมาห้ามศึกนี้เลยนะครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะบานปลายใหญ่โตไปกว่านี้ครับ
เหตุมันเกิดอยู่แถวร้านนวด
เพื่อสุขภาพอยู่แถวริมถนนเทศบาลหนึ่ง

ชายสองคนนี้ชาวบ้านเขาเห็นไง

ตีท้าต่อยกันแบบนี้คนหนึ่งเป็นลูกค้า
อีกคนนึงชื่อว่านายชัดชัยกองลาพงศ์

ที่ใส่เสื้อสีแดงในชุดเนี่ย
ผู้หญิงเนี่ยเขาชื่อว่าพี่สุวารี

และทำหน้าที่เป็นหมอนวดแผนโบราณในร้านด้วย
ค่ะ เรื่องของเรื่องฮะอยู่ๆนาย ฉัตรชัยมาเอะอะ โวยวาย น้ำแรงกว่าเอาดิมา
แล้วมีท่าทีคุ้มคลั่งสงสัยจะคลั่งรัก
เพราะเห็นลูกค้านุ่มหน้าตาดีมาใช้บริการ
เอานวดอะมันก็ต้องมีบีบแข้งบีบขาบีบบาบีบไหล่

แต่ดูเหมือนว่านายคนนี้จะไม่เข้าใจ
ก็เลยไปหาเรื่องลูกค้านุ่มคนนี้
พากันมาหน้าร้านอะสุดท้ายโทรไปแจ้งตำรวจสิครับ

ใช่ฮะทีนี้มาเพียบเลย

ไม่ได้มานวดหรอกครับมาจับนายคนนี้แหละฮะ
ต้องพาไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพัก
แล้วก็เตรียมตรวจหาสารเสพติดด้วย
เพราะอะไรพี่สุวารีคนผู้หญิงนะ
เขาบอกแบบนี้นะครับว่าเธอน่ะเปิดร้านนวดแล้วก็เป็นหมอนวดด้วย

แต่นายฉัดชัยเนี่ยชอบมาทำตัวหึงหวง
ไล่ลูกค้าออกจากร้านเธอบอกว่าเธอเหนื่อยใจจริง
ทำงานก็เหนื่อยพอแล้วยังมาเหนื่อยใจกับแฟนคนนี้อีก
แล้วอย่างนี้ใครจะมาเป็นลูกค้าใครจะมาเข้าร้าน
แล้วจะเอาเงินที่ไหนจ่ายค่าชงค่าเช่า
วุ่นวายไปหมดแล้วเนี่ยพี่สุวารียังบอกอีกนะ
สงสัยนายชัดชัยจะไปเสพยาบ้ามาหรือเปล่า
เลยมีอาการพูดคุยไม่รู้เรื่องแบบนี้
ลองฟังเสียงของพี่สุวารีกันครับ
ลูกค้าหนูมาไล่ลูกค้าหนูหนีวันนี้ในเหตุการณ์วันนี้นะคะ แล้วทีนี้เราอะทำงานไม่ได้แล้วเราจะเอาที่ไหนจ่ายค่าเช่า
อยู่อย่างเงี้ยมันก็เหมือนอยู่ด้วยความระแวง
ใหม่ใช่ไหมอ๋อเขาเขามาทำไอ้
ควานเราที่ร้านเนี่ย ครั้งนี้เธอบอกไม่
ไหวแล้วนะเธอยืนยันเลยว่าเลิกแบบ

เธอกับฉันต่อไปนี้คนละทาง

แต่อย่างนี้ครับทางตำรวจเนี่ยนะครับเดี๋ยวก็จะต้องดูต่อด้วยนะครับว่า
ถ้าตรวจแล้วเจอสารเสพติดมันก็อีกเรื่องหนึ่ง
แต่ตอนนี้ก็แจ้งข้อหาไว้ก่อนเรื่องของการทะเลาะวิวาส

เรื่องหึงหวงก็มีให้เห็นมากมายแต่ว่ายาเสพติดเนี่ย
อย่าตกเป็นธาตุของยาเด็ดขาดอย่างเหตุการณ์นี้
หนุ่มวัยยี่สิบเจ็ดครับเขาเมายาเสร็จแล้วใช้เสียมเนี่ย
ไปทุบพ่อแม่จนได้รับบาดเจ็บครับ
นี่ครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงหนึ่งทุ่มเมื่อคืนนี้นะฮะ
ตำรวจสพเมืองพัทธลุงครับ
นำกำลังเข้าตรวจสอบที่บ้านเลขที่ หนึ่งศูนย์สอง หมู่ สิบสอง ครับ
บ้านวังหวายน้ำตำบลตำนานอำเภอเมืองจังหวัดพัทธลุงฮะ
นี่ครับพอไปถึงพบกับนายสังคมรักหาบุตร
อันนี้ผู้เป็นพ่อนะอายุห้าสิบสี่ปีครับ

ใช่ต้องหิ้วแบบนี้เลยคือนอนบาดเจ็บอยู่ที่สาราริมทาง
ห่างจากบ้านเนี่ยประมาณสามร้อยเมตรครับ
ภาพเนี่ยมีบาดแผลถูกตีด้วยของแข็งที่ศีรษะและก็หน้าผากด้วยครับ ส่วนนางพัชรีสัง
องผู้เป็นแม่ครับอายุห้าสิบ หกสิบห้าปีขออภัยครับมีบาดแผลที่ขมับด้านขวานี่เห็นไหม
โอ้โหแล้วบวมเลยนะนี่แล้วก็ที่โหนกแก้มด้านขวาด้วยนะฮะ
เจ้าหน้าที่จึงปฐมพยาบาลเบื้องต้นครับ
ก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาล
และที่เกิดเหตุครับเจ้าหน้าที่ได้เก็บเสียมด้ามเหล็ก

อันตราย โอ้โห นี่นะ
ใช่เนี่ยมีรอยเลือดของเปื้อน
เลือดเปื้อน ด้วยใช่ มีรอย เปื้อนที่เป็นเลือดใช่ไหม
ใช่นะฮะนี่ก็เก็บไว้เป็นหลักฐาน
ส่วนผู้ก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหน
เป็นลูกชายแท้ของทั้งสองคนนั่นแหละฮะ
ก็คือนายบัวลอยอายุ ยี่สิบสี่ ปี
นั่งลอยอยู่เนี่ยโอ้โหนั่งเหม่อลอยอยู่อย่างนี้ครับ

เขาช่วยกันนะปิดล้อมบ้านหลังดังกล่าวนะฮะ

นายบัวลอยเนี่ยก็เลยเดินออกมาจากบ้าน

พอตำรวจถามว่าทำไมถึงก่อเหตุทำร้ายพ่อแม่

ทั้งคู่เป็นพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงนะ
พ่อแม่ของผมเนี่ยเขาตายไปหมดแล้ว

เขาถูกทั้งสองคนรุมทำร้าย
เขาจึงใช้เสียมทุบทั้งคู่

และยืนยันว่าไม่ได้เสพยาเสพติด

ใช่นี่แค่เขาพูดกล่าวหาเฉยนะ
แต่ว่าเดี๋ยวไปฟังเสียงนายบัวลอกันสักนิดหนึ่งครับ
แม่มีครับผมเสียเลยสองห้าสองเก้าครับผม ใช่ครับแม่เลี้ยง ใช่ครับผม แม่ก็แม่เลี้ยงเหรอ ก็ก็อะไรก็จะตีเราเหรอ ก็จะจะใช้อะไรตีเรา
ไม่ได้ค้อนตีผม ค้อน
เราเลยต้องเอาอะไรตีกลับ
ไม่ตีครับผมแค่ป้องกันตัวครับผม อ่า

ตำรวจเขาบอกว่าก่อนหน้านี้นะเคยมีประวัติเสพยาเสพติดด้วยนะ
หลังจากนั้นเนี่ยก็เข้ารับการบำบัดครับ
แล้วก็กลายเป็นผู้ป่วยจิตเวทครับ

แล้วก็คาดว่าอาจจะแอบไปเสพยาด้วย

ดำเนินคดีในข้อหาทำร้ายร่างกายต่อไปครับครับ

แต่ก็เสพติดการลักการขโมย

เซรามิกรูปปั้นตายายที่สารพระภูมิ
แล้วก่อเหตุมาเป็นครั้งที่สามแล้วค่ะ

ไปดูค่ะหลักฐานวงจรปิดเห็นเลยนะคะว่ามีผู้ชายคนนึงเนี่ย

จอดที่หน้าร้านซ่อมรถริมถนนชัยพฤกษ์

ก็มาที่บริเวณสารพระภูมิ

ที่เป็นบริวารของสารพระภูมิอะค่ะ
ไปขโมยบริวารของสารเจ้าเขา

สุดท้ายขับรถหนีไปนะคะ
ไปถามพนักงานของร้านซ่อมรถนะคะ
ก็คือนางสาวเกษราบุญช่วย

แปลกใจจริงค่ะว่าคนร้ายเนี่ย
ตรงเข้ามาลักขโมยของแบบนี้เนี่ย
ครั้งนี้ครั้งที่สามแล้วนะ สามแล้วนะ

ครั้งที่สองเข้ามาขโมยตุ๊กตา
บ่าวรับใช้ชายหญิง

เธอก็เลยบอกว่าต้องติดวงจรปิดเอาไว้ละ

จนกระทั่งล่าสุดนะคะเช้าวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม
มาตามปกติที่เคยมาเลยค่ะ
มาขโมยคราวนี้ขโมยช้างม้าไปด้วย
เอาตายายไปไม่พอ นะ เอาไปอยู่เป็นเพื่อน
สิคะเอาไปหมดเลยอะทีนี้เธอก็บอกว่าได้แจ้งความแล้ว

แต่เธอบอกเออมาขโมยสามครั้งเนี่ยแปลกอย่างหนึ่งก็คือว่า

ทำไมไม่สนใจรูปหล่อพระชัยมงคล

ถ้าเอาไปขายก็มูลค่าหลายพันบาท

เออก็เป็นข้อสันนิษฐานของเธอ
อยากรู้ว่าเออทำไมสนใจของที่มันไม่ค่อยมีราคาไง
ไอ้ครั้งหน้าเดี๋ยวจะไม่รอดเอานะ
แต่ก็หวังว่าหลักฐานนี้จะให้คุณตำรวจตามจับตัวได้เร็วนะคะ
แล้วเธอสังเกตจากวงจรปิดเนี่ยดูเหมือนกับว่า
ลักษณะท่าทางการแต่งกายของเขาคล้ายกับรอปภของหมู่บ้าน
ก็ไม่รู้นะว่าใช่หรือเปล่าเธอก็สันนิษฐานไปจากสิ่งที่เห็น
แล้วก็เดาว่าที่มาทำแบบนี้อาจจะเพราะชอบสะสมของพวกนี้หรือเปล่า

อันนี้เราเอามาให้ดูกันว่าแบบอาจจะมีการลักเล็กขโมยน้อยในลักษณะแบบนี้
ก็ต้องเฝ้าตรวจตราให้ดี
นี่นะบางทีไปขโมยพวกกุมาร ขโมยนางกวักก็หวังว่าจะ ปกป้องตัวเองจากการกระทำผิด
กุมารนี่อาจจะช่วยนะช่วยให้แบบว่ามองไม่เห็น เอาบังตาไว้
แต่นางกวักนี่เห็นแล้วอยากจะโชว์ฤทธเดชบ้าง ก็เลยกวัก

ดังนั้นก็ต้องขโมยให้ถูกที่ถูกทาง
คุณผู้ชมครับเรื่องของเรื่องไปดูชายคนนี้กระทำความผิดโดนตำรวจจับ
เพราะว่าพกพาอาวุธปืนไปในทางแล้วก็ที่สาธารณะและเป็นปืนที่เป็นปืนไม่ดีด้วย
แล้วอย่างนี้ก็ถูกพามาที่โรงพักแต่เขาทำยังไงรู้ไหม
หวังว่าจะรอดอะ ยกมือขึ้นมาแล้วสวดมนต์มันซะเลยครับ อะฮะ

คุณตำรวจเขาก็อดทนเนอะนั่งฟังจนจบบทสวด

ท่องอย่างนี้ไม่รอดหรอกครับต้องท่องแบบนี้
ไง สัพเพสัตตาตำรวจทั้งหลาย ท่องว่า
ที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
ขอให้ปลดปล่อยตัวข้าพเจ้าไปด้วยเถิน
แล้วก็กวดน้ำเลย ไม่ไม่ช่วย ส่วนแบบนี้ก็ไม่ช่วยหรอกเขาทำผิดมา
ทำผิดมาครับถามว่าทำอะไรผิดไปดูกันหน่อยนะครับ
นายคนนี้ชื่อว่านายวิราชคีรีทศ
เพิ่งถูกชุดสืบสวนสพวังเจ้าจับกลุ่มตัวได้
นี่ไปจับได้ที่กระท่อมหลังหนึ่ง
แถวแถวบ้านเด่นวัวน้ำทิพย์ตำบลเชียงทองอำเภอวังเจ้าจังหวัดตาก
แล้วยังไงรู้ไหมไปเจอกับของกลางก็คือ
อาวุธปืนยาวแบบประจุปาก ถ้าเรียกสั้นๆปืนแก๊ป
เจอมาหนึ่งกระบอกโอ้โหบอกเลยมันยาวอยู่เหมือนกันนะเนี่ย

แต่เขาบอกว่าเป็นปืนแก๊ปอะไรประมาณแบบนั้น
แต่ระหว่างที่ตำรวจกำลังทำการสอบปากคำ

อย่างที่ได้ยินกันไปอารมณ์ประมาณว่าไม่ให้ตำรวจเห็นไม่ให้ตำรวจรู้
และโดนบันดาลจิตใจคุณตำรวจ
ให้ทำไมให้คุณตำรวจจากไป
ปล่อยตัวข้าพเจ้านั้นไปด้วยเถ
ชินบัญชรนี่เหมือนเอาไว้ไล่สิ่งไม่ดีถูกไหมไล่ผีอะไรแบบนั้น

ไม่รู้เหมือนกันแต่ท่องเก่งอยู่เหมือนกันนะ

คือถ้าไม่เห็นว่าเป็นขโมยเนี่ยจะยกมือไหว้นับถือแล้วว่าเป็นคนดีคนหนึ่ง
ไม่ต้องไปทำอย่างนั้นประพฤติตัวให้เป็นคนดีดีที่สุดแล้ว
คนท่องบทสวดมนต์เก่งก็ไม่ใช่ว่าดีเสมอไป
อันนี้พูดแค่ข่าวนี้นะคนอื่นไม่เกี่ยวนะ
แต่เมื่อกี้ผมเช็คโทรศัพท์ดูโอ้โหเจอข่าวหนึ่ง
เห็นเขาบอกว่าประกันสังคมปล่อยเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำให้ทุกอาชีพ
เรื่องนี้จริงหรือไม่ไปดูพร้อมกันครับ
นี่ครับมีข่าวในโซเชียลมาว่อนเลยนะฮะ
เกี่ยวกับการที่มีผู้โพสต์เฟซบุ๊คครับ
โดยระบุว่าประกันสังคมปล่อยกู้ดอกเบี้ยต่ำให้ทุกอาชีพนะ
ทางสำนักงานประกันสังคมและกระทรวงแรงงานครับ
ได้ตรวจสอบข้อมูลและก็ชี้แจงว่าข้อมูลดังกล่าวครับ
เป็นการนำชื่อเสียงของสำนักงานประกันสังคมไปแอบอ้างครับ
ซึ่งแท้จริงแล้วเนี่ยสำนักงานประกันสังคมไม่มีนโยบายปล่อยกู้
หรือให้ประชาชนยืมเงินครับ
และสำนักงานประกันสังคมเนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเพจดังกล่าว
แต่อย่างใดเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมอย่าหลงเชื่อเป็นอันเด็ดขาดครับ
ชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วเนาะจูด้งเนาะ ใช่
กันสังคมไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเงินกู้เลย ไม่เกี่ยวเลย
แต่ว่าใครอยากจะเช็คข้อมูลสามารถเข้าไปไปได้ที่เว็บไซต์
หรือว่าสายด่วนกระทรวงแรงงาน หนึ่งห้าศูนย์หก นะครับ

มาอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องรู้โดยเฉพาะคนกรุงนะคะ
กรุงเทพมหานครนนทบุรีสมุทรปราการ
พฤศจิกายนนี้จะมีการประชุมเอเป็ก

ดังนั้นทางคณะรัฐมนตรีก็ประกาศให้เป็นวันหยุด
แต่ว่าบางคนเนี่ยนะคะอาจจะต้องมาทำงาน

ถ้าใครจะเดินทางสัญจรเส้นรัชดาพิเศษเนี่ยนะคะ

อะรายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังกันนะคะ
มาดูเรื่องนี้นะคะและยังมีเรื่องที่ต้องแจ้งให้ทราบกันหลายเรื่องค่ะ
สำหรับเรื่องแรกค่ะชาวกรุงเทพที่จำเป็นจะต้องเข้าออกพื้นที่ถนนรัชดาพิเศษ
ช่วงหน้าศูนย์ประชุมแห่งชาติศิริกิจนะคะ
เพราะว่าเขามีการประชุมสุดยอดผู้นำเอเป็ก
ต้องมีการลงทะเบียนขออนุญาตผ่านเข้าออกก่อนนะ
เขาก็กำหนดให้ในช่วงของการขออนุญาตเนี่ย
เดินทางในช่วงวันที่ สิบห้าถึงสิบเก้า พฤศจิกายนค่ะ
กองบัญชาการตำรวจนครบานกำหนดปิดการจราจรบนถนนรัชดาภิเษก
ตั้งแต่แยกอโศกถึงแยกคลองเตย
รถยนต์ยานพาหนะใดที่จะผ่านเข้าออกตรงนั้นได้เนี่ย

สำหรับคนที่พักแถวนั้นทำงานแถวนั้นจำเป็นจะต้องเข้าไปจริงแล้วก็

โดยการกรอกข้อมูลเพื่อขอบัตรอนุญาตผ่านเข้าออกพื้นที่นะคะ
ซึ่งก็ต้องทำภายในวันที่ สี่ พฤศจิกายน

ซึ่งในเรื่องนี้นะคะทางคุณตำรวจก็ขออภัยในความไม่สะดวกตรงนี้ด้วยเหมือนกัน
แต่ว่าเพื่อความปลอดภัยของทั้งผู้นำประเทศ
รวมถึงการสัญจรที่สะดวกสบาย
คนที่ไม่เกี่ยวข้องก็จะได้ไม่ต้องมารถติด
หรือว่ามากังวลใจอะไรด้วยก็เป็นว่าขออนุญาตไปได้ตามนี้
ถ้าสมมุติถ่ายรูปไม่ทันนะคุณผู้ชมเสิร์ชหาเพิ่มเติมได้ในอินเทอร์เน็ตนะคะ
เขามีแบบฟอร์มแบบนี้ขึ้นมาให้เราได้กรอกข้อมูลกันครับ

เรื่องที่สองนะคะใครที่เป็นหนี้กับทางทอศอยู่

ของธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือทอศนะคะเตรียมเฮนะคะ
เพราะว่าตอนนี้ทางทอศเปิดมาตรการ
ที่กู้เงินกับธนาคารมาแล้วไม่น้อยกว่าหนึ่งปีนะคะ
โดยผ่อนชำระเงินงวดต่ำลดอัตราดอกเบี้ยพิเศษระยะเวลาสองปีค่ะ
โดยเดือนหนึ่งถึงเดือนที่สิบผ่อนชำระเพียงงวดละ หนึ่งพัน บาท ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะครับ
เดือนที่ สิบเอ็ด ถึง สิบแปด ดอกเบี้ย หนึ่งจุด
เดือนที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบเอ็ด ดอกเบี้ย สามจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ
และเดือนที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ ดอกเบี้ย เอ็ม อาร์ อาร์ ลบสองเปอร์เซ็นต์นะคะ
เอาล่ะมาดูเรื่องนี้กันบ้างโอ้โหใครจะไปเชื่อใครจะไปคิด
ไอ้สิ่งที่มันติดอยู่หน้ากระจกรถยนต์เนี่ยนะบางทีมันก็เป็นพวกสิงสารสัตว์นะ
จิ้งจกมาลงแมลงอะไรก็ว่ากันไปแต่ใครจะเชื่อว่าคนฮะคนติดอยู่บริเวณกระจกหน้ารถ
แล้วมาในสภาพแบบโลกนี้ต้องจำเขาครับ
เป็นภาพสั้น แต่ได้ใจความ แล้วดูเอาสิ ไปติดอย่างนั้นอะ ค่ะ โอ้

ของจริงอันไหนที่ปัดน้ำฝนของเทียมครับ ดูไม่ออกเท่าที่เห็นมีแต่ช้างช้างช้างช้างช้าง เราเส้น ค่ะ

อะไร ใจคอไม่ดีมาทางนี้ซะแล้ว เหงื่อ เรารีบไปเถอะเรารีบเล่าเถอะว่าอะไรเป็นอะไรเรื่องราวเป็น เท่าที่ดูนะอันนี้ดูอย่างละเอียดจริงๆเลยนะให้ดูอะไรทะเบียนหน้ารถของแต่ละคัน
คันที่อยู่ด้านข้างเห็นไหมเออมันดูเหมือนกับมัน
ในเมืองไทยจริงหรือเปล่าเลยตั้งข้อสังเกตไง

แต่อาจจะอยู่เมืองไทยก็ได้ก็ไม่รู้เหมือนกัน

บางคนก็บอกว่านี่เป็นการเช็ดกระจกแบบ สามดี หรือเปล่า

นี่ฮะเช็ดไปเช็ดมาโอ้โหกระจกล้าว
ว้าย

บางคนก็ดูบอกว่าเหมือนเป็นอะไรนะซุปเปอร์ฮีโร่เหรอ
สไปเดอร์แมน บางคนไป เปรียบเทียบว่านี่แหละสไปเดอร์แมนตัวจริง อะไร แบบนั้น
แล้วก็เล่ากันขำแล้วเนาะ ก็ไม่รู้ว่า ที่ไหน ยังไง อืม แต่อย่าไปคิดอะไรมากดูขำๆ

เดี๋ยวเอ่อแบบทำไมเขาไม่หันหน้าออกมาอะไรอย่างเงี้ย

แต่ว่าไปดูเรื่องนี้ครับคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนที่ติดมือถือต้องระวัง
ไม่งั้นอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับ
โอ้ยเจ็บแทนเลยอะ

แล้วคือคุณพ่อเขาเล่นมือถืออยู่
สบายใจ กำลังสบายใจ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวลูกก็เล่นของเขาเอง
สรุปลูกนี่เลยของเล่นปลาเข้าไปและตรงที่โดนเนี่ย
ของเล่นมันเป็นสรรนะมันเจ็บนะฮะ เจ็บนะ
โดนเข้าไปเนี่ยโป๊ะเข้าไปโอ้โหเจ็บเลย
อย่างครั้งที่แล้วเนี่ยผมเนี่ยสันเขื่อนคุณชนะสันขวาน
แต่อยากได้โซโลแกนใหม่ครับคุณชา

เมื่อเช้าอ่านข่าวแม่น้ำโขงสันดอนทรายมันขึ้นสูง

ครับ ก็มีแบบนี้จริงๆนะคะ ได้เวลาเติมพลังกันแล้วค่ะ
สำหรับใครที่อยากจะกินอาหารอร่อยแล้วก็เสริมพลังงานอย่างดี
คั่วไก่บอกไว้นะว่าตามมาตามมาที่นี่ร้านนี้เด็ดจริง
จะอยู่ไหนติดตามในช่วงสะบัดรอบกรุง

ก่อนคุณ สุดจะฟิน เฮ้ยแต่ดูก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เขาดิ
แล้วคั่วกระทะคั่วเตาถ่าน ไก่ชิ้นใหญ่
แล้วมีไข่มาเต็มนะคะทอดกรอบคั่วหอม
มาแล้วเสิร์ฟร้อนอะคิดดู นะ
โพสต์คลิปแล้วก็บอกแคปชั่นว่าคั่วไก่ที่ฟินที่สุดอร่อยมาก
ดูหน้าเขาดิ ตาลอยตาลอยเลย นะฟินจริงอะหน้าฟิน
เหมือนขึ้นสวรรค์ อ๋อตาลอยเพราะอร่อย อร่อยใช่ครับแล้วดูสิครับทั้งซอยเขาขายแต่คั่วไก่ทั้งนั้น
ก็คั่วไก่ทั้งซอยจริงค่ะคุณก็เลือกดูแล้วกันว่าร้านไหนเขาเป็นยังไงนะคะ
บอกเลยว่าถ้าใครชื่นชอบเมนูคั่วไก่เนี่ยต้องมาซอยนี้นะคะ
เป็นร้านคั่วไก่ที่อยู่ที่สวนมะลิสาขาสี่แยกโรงพยาบาลกลาง และบอกเลยนะว่าเป็นร้านแนะนำ
ของร้านนี้อย่างที่บอกไปว่ามันคือกลิ่นหอมของกระทะเตาถ่าน ครับ
แล้วเส้นก๋วยเตี๋ยวผัดก็จะกรอบไหม้นิดนะตามสไตล์คั่วไก่เลยค่ะ
และที่สำคัญตามที่เขาใช้ได้รางวัลเลยราคา สี่สิบถึงหกสิบ บาทเท่านั้นเอง
ราคาไม่แพง ไม่แพงคุณเดินเข้าไปในซอยนี้โอ้คุณออกมาไม่ได้อะ
หอมอร่อยแวะกินทุกร้านแล้วก็พุงกลางอิ่ม
ว่าไม่ได้รอย่อยก่อนเอาว่ากันไปใครอยากไปพิสูจน์ความอร่อยนะคะ
อน ค่ะ ไม่น่ากินน่าทานมากเลยนะ มาพักความอร่อยไปดูเรื่องนี้
ตอนเด็กเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ของเราก็มักจะใช้เราทำงานบ้าน
แต่ไปดูน้องคนนี้เขามีวิธีแก้เผ็ดคุณแม่จะเป็นวิธีอะไรติดตามในช่วง

แต่แม่ยังอยู่แม่ก็ต้องช่วยทำงานบ้าน

หนูต้องมาเสิร์ฟข้าวให้เหมือนคุณนาย

ส่วนฉันก็จะดูดฝุ่นถูบ้านสองรอบอันชาอยู่แล้ว
แต่วันวันลืนน่ะฉันจะล้างตู้เย็น

คือคุณแม่ก็คงจะใช้งานหนักแล้วฮะ

เนี่ยวันนี้คุณแม่ต้องทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะ

เป็นแจ๋วเลยอะ ฮะ เออ แล้วคุณทำไงอะ อ้าว ผม

เมียใช้ โอ้โหคุณเป็นคนรับใช้โดยแท้นะคะ จริง

ใช้คนนั้นใช้คนนี้ทำหมดเลย

ไปดูสีสันงานกีฬาสีกันบ้างดีกว่า

งานกีฬาสีของเด็ก
ยิ่งระดับเด็กอนุบาลครับ

บอกเลยว่าผู้ปกครองมันมาก

ดูอย่างคุณยายท่านนี้ จูงมือหลานมามั่ง โอ้โห

ควงเป็นแบบคาทาไม้หนึ่งอะ

เขาก็มาคอมเมนต์กันเยอะแยะเลย

บางคนมาคอมเมนต์บอกเฮ้ยดูรู้เลย
นี่อดีตตอนสมัยสาวนะ
น่าจะเป็นอดีตดรัมเมเยอร์

ได้เป็นดรัมเมเยอร์สมใจแล้ว
บางคนบอกมือโปรเลยนะคุณจูด้ง

เอาแต่ละคนก็คอมเมนต์กันไปนะ

เห็นแล้วเนี่ยผมว่ามันก็เป็นภาพบรรยากาศที่
น่ารักแล้วก็ชวนกลับมา

ไม่เข้าครับ ไม่เป็นไรแต่คุณชิสา

เตรียมเทศกาลลอยกระทง

เดี๋ยวที่ฉันกลับไปก็จะไปร่วมด้วย

นี่แหละคือความตั้งใจของผู้ปกครองใช่ค่ะ

อะ ก็พักไปคิดไหม

เพราะว่าตอนที่แล้วเนี่ยผมพาไปปีนต้นตาล
แต่ครั้งนี้ผมจะพาไปดูนะฮะลูกตาล
ว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ
คู่กัดสะบัดข่าว
พูดถึงเรื่องการปีนต้นตาลถามทั้งสองท่านนี้

เคยมีประสบการณ์การปีนต้นไม้บ้างไหมครับ?

อืมขึ้นไปเด็ดมะยมต้นเล็กที่บ้าน

ไม่คือโยนลงมาให้คนข้างล่างรอเก็บ

แม่ผมเป็นคนอย่างนี้ตั้งแต่เด็กแล้วครับ

โอ้โห นี่ก็ร้ายกาจเหมือนกัน

ผมเอาลูกตาลมาทำผลิตภัณฑ์ต่างเออ
สบัดทั่วไทยวันนี้เรายังคงอยู่ที่หมู่บ้านน้ำตาลสด
อำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเศร้า

พร้อมดื่มแห่งเดียวในภาคตะวันออก
และยังเป็นศูนย์การเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น
ด้านการทำน้ำตาลซึ่งสร้างอาชีพสร้างรายได้
ให้กับชุมชนนี้มาอย่างยาวนานเลยล่ะครับ
และตอนนี้ครับผมอยู่ที่หมู่บ้านน้ำตาลสด

และที่เห็นอยู่นี้นี่คือน้ำตาลสดและลูกตาลนะครับ
ผมได้ยินมาว่าที่นี่เนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่อง
การเอาลูกตาลแล้วก็น้ำตาลสด
มาทำผลิตภัณฑ์ได้เยอะแยะมากมายเลย

ถ้างั้นตามผมไปดูข้างในเลยครับ

โอ้โห ทำ

นานแล้วค่ะตั้งแต่ช่วยพ่อช่วยแม่ตั้งแต่บรรพบุรุษ
คุณแม่ครับหลังจากได้น้ำตาลสดมาจากต้นแล้ว
แม่จะเอาน้ำตาลสดไปทำอะไรต่อได้บ้างอะครับ
จะทำเป็นน้ำตาลสดเคี่ยวเป็นน้ำตาล
ปึกน้ำตาลก้อนที่จะหยอดเป็นก้อนอย่างนั้นน่ะ

กองเอาเปลือกพยอมออกหรือจะมีพึ่งมีแมลง
ตอนนี้จุดไฟเสร็จแล้วกระทะเริ่มร้อนแล้ว
จะทำอะไรต่อฮะ คนน้ำตาลใช่ไหมฮะ

ไม่นานหรอกค่ะแค่เดือดเท่านั้นเนี่ยเราก็ตักใส่ภาชนะได้แล้ว
เอาคุณแม่ครับ ลักษณะนี้คือใช้ได้หรือยังครับ

ตักใส่ กระแป๋ง อื ใส่ กระแป๋ง

นี่ครับใส่ขวดมาเรียบร้อย
น้ำตาลสดแม่สมนึกชิมแล้วนะครับ
ชื่นใจจริงคุณผู้ชมครับ
รสชาติดีมาก ๆ เลยคุณแม่
และนี่แหละครับก็คือการต้มและเคี่ยวน้ำตาล

นอกจากนั้นผลตาลก็สามารถรับประทานได้อีกด้วย
และแม่สมนึกยังเชี่ยวชาญการปอกตาลด้วย
งั้นเราไปดูวิธีการปอกตาลกันเลยดีกว่าครับ
คุณแม่ลองสาธิตปอกลูกตาลให้ผมสักหนึ่งลูก

เออ อ๋อ นี่เห็นไหมอะ

นี่ต่อไปนี่แม่เขาจะปอกสดๆให้ผมกินแล้วนะฮะ
ไม่ไม่ค่อยปอกให้ใครกิน ครับนอกจากคุณตา

อุ๊ยหอมอะหอมเหมือนมะพร้าวเลยอะ

นิ่มมากครับ ตัวเนื้อเนี่ยมันจะออกแบบจืดๆนะ
แต่ว่าตัวน้ำข้างในเนี่ยอร่อยแล้วก็หวานมากเลยฮะ
มันจะมีน้ำอยู่ในเนี้ยในรูเมื่อกี้ผมดูดหมดละ
ก็ไม่เคยเฉาะอะไรแบบนี้มาก่อนเลยนะฮะ
จับนี่จับฟ่อม ตรงนี้นะครับแม่

ถ้ารอกินลูกตาลจากผมสงสัยวันนี้คงจะไม่ได้กินฮะ
มอบให้แม่ปอกต่อดีกว่าครับ
ว้าวว้าวว้าวนี่ฮะผลผลิตจากต้นตาล
ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลสด น้ำตาลปึก น้ำตาลปี๊บ และนี่ครับ
ขนมตาลที่ได้จากลูกตาลเมื่อกี้ที่คุณแม่บอก เดี๋ยวลองชิมเลยแล้วกันนะครับ
หอมมากครับมันมีความหวานแบบอุ่นหวานแบบนิด
สำหรับวันนี้หูได้เรียนรู้การเคี่ยวน้ำตาลได้มากินน้ำตาลสดลูกตาล
โอ้โหอร่อยมากจริงๆวันนี้ขอขอบคุณคุณแม่มากนะครับ
ขอบคุณครับ และสำหรับครั้งหน้าผมจูด้งและสบัดทั่วไทย
จะพาไปสะบัดที่ไหนอีกอย่าลืมติดตามครับ
วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ นี่ครับ
น้ำตาลสดที่หมู่บ้านน้ำตาลสดฉะเชิงเทราอร่อยมากจริงๆ
ใครที่อยากกินก็ลองได้นะครับ ค่ะ คุณผู้ชมครับ
เดี๋ยวจะให้ดูเรื่องนี้กันหน่อยไหนก็เปิดเทอม
เพราะฉะนั้นให้ดูบรรยากาศในโรงเรียนครับ
มาตั้งแถวรออะไรกันล่ะหนู
เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้คู่กัดสะบัดข่าว
อย่างที่บอกไปในเบรกที่แล้วนะครับต้อนรับเปิดเทอมกันหน่อย
ไปดูบรรยากาศในห้องเรียนน้องหนูนักเรียนพร้อมใจกันต่อแถวยาวแบบนี้
เพื่อรอรับบุคคลสำคัญเป็นใครไปดูฮะ
แถวตรง ลงไทย ตรงหน้า

เอ่อ
คือแค่จะมาสอนหนังสือไม่ได้มาเปิดงาน

ดูครับเอาทุกคนแถวตรง
ตื่นตื่นตื่นตื่นตื่นตื่นตื่น

มอบมอบดอกไม้เซ็นเซ็น
ลงน้ำเป็นเรียบร้อยทุกคนปรบไม้ปรบมือ
เชิญท่านประธานประรำพิธีเลย
ค่ะโอ้โหยิ่งใหญ่ยังกับเปิดงานกีฬาระดับโลก
เรื่องของเรื่อง คุณครูเขามาช้านิดนึง ฮะ

เลยได้รับการต้อนรับอย่างยิ่งใหญ่ เนี่ยนักเรียนทั้งห้องเลยพร้อมใจกันต้อนรับคุณครูแบบนี้
ตอนแรกก็ทำกันเล่นกะดูกันเอง

ตอนนี้คุณครูไม่ได้สอนแล้วคุยกับพออย่างเดียวเลย
ไม่รู้เหมือนกันเป็นยังไงต่อนะน้องหนูมาบอกกันหน่อยละกัน
ลาไปด้วยคลิปน้องแมวส้มกินนมครับ
รายการต่อไปเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
หมดเวลาของเราสามคนแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ
ศูลจ์ถามวิทยาลัยอิสุกรมทรงวิทยาลัย
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว

อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ

พื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ
ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ